ส่วนนี้ตามไปกระบี่กันหน่อย
กระบี่เขาบอกว่าชาวบ้านไปเจอก้อนหินก้อนหนึ่ง
เขาบอกก้อนหินเนี่ยมันลักษณะแปลกคล้ายกับเหล็กไหล
แต่เขาเชื่อกันว่า
ไอ้เจ้าก้อนหินลักษณะนี้มันน่าจะเป็นเล็บ
หรือเกล็ดของพญานาคคุณ
เดี๋ยวดูกันหน่อยว่ารูปร่างหน้าตาของหินที่เขาไปเจอ
ที่ว่าเหมือนเกร็ดพญานาคนี้เป็นยังไงนะคะ
ตามไปที่นี่เลยเลขที่สองหกสามหมู่สองตำบลหนองทะเล
อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่อ้าว
นี่ เห็นไหม เป็นวัตถุรูปร่างแปลกนะคะ

ขนาดประมาณเท่ากำปั้นเด็ก
ยาวประมาณสักสี่นิ้วอะอันนี้เนี่ยประมาณเนี้ย

สีแบบสีโอ้โหจะอธิบายสีก็ยาก

แล้วมันลักษณะคล้ายหยดน้ำที่เกาะตัวกันเป็นก้อน

แล้วก็เก็บมาได้จากบ่อน้ำจืดธรรมชาติริมทะเล
บริเวณแหลมหางนาคนะคะ
เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นของมงคลนะคุณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้กับผู้ที่มีบุญได้ครอบครอง

คุณสุชานนท์หรือว่าคุณแมนบอกว่า
เดิมทีเขามีอาชีพออกเรือจับหมึก

ไปเอาน้ำที่บ่อน้ำจืดธรรมชาติริมทะเล
ตรงนี้แล้วไปพบกับเนี่ย
วัตถุนี้วางอยู่ริมขอบบ่อ
ปะปนอยู่กับก้อนหินก้อนอื่นแหละแต่มันโดดเด่นกว่าไงคุณ
เขาก็อธิษฐานก่อนบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนหยิบกลับบ้าน
เขาบอกเวลาเจออะไรอย่าเอากลับบ้านคุณนึกออกไหม
เขาก็ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าเวลาจะหยิบจับอะไรนะ
ซึ่งเขาเป็นคนชอบสะสมหินอยู่แล้ว

แต่ไม่เคยพบหินลักษณะแบบนี้มาก่อนด้วย
พอชาวบ้านทราบเป็นไงเพื่อนบ้านทราบเป็นไง

หลายคนบอกเออแปลกจริงแปลกมาก

คือต้องบอกว่าเขาสะสมหินมาเยอะ
เขายังไม่เคยเห็นแบบนี้ มีหลายก้อนอยู่นะ

ซึ่งที่บริเวณบ่อน้ำจืดจุดที่พบหินเนี่ย
ชาวบ้านเขาจะเรียกตรงนั้นว่าแหลมหางนาค
แล้วก็จะมีตำนานเล่ากันนะในอดีตมีพญานาคมากินน้ำที่บ่อ
แล้วเกิดทำเล็บหรือเกล็ดหลุดลงไป

เขาก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณแมนเก็บมาได้
อาจจะเป็นเล็บหรือเกร็ดพญานาคตามความเชื่อ
อันนี้เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นของดีของมงคลนะคะ
แต่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแหละคุณผู้ชม
หินมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ค่ะแล้วมันก็มีรูปร่างแปลกต่างกันไปนะ